เริ่มกันที่ความคืบหน้าของกระบวนการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
การเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยวันนี้
เปิดคู่หาเลือกตั้งให้สื่อมวลชนได้ติดตามความพร้อม
ซึ่งทางด้านเสโตก็ยืนยันนะครับว่าพร้อมสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้
ถึงแม้ว่าจะยังมี สี่ สโมสรจากหลีกภูมิภาคนั้นยื่นฟ้องต่อสารปกครอง
ให้ระงับการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ครับ
ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท.
พลเรือเอกสุรวุฒิมหารมหรือว่าเสโต
ได้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์
ภูมิภาคดิวิชั่นสองที่จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ก็คือในวันพรุ่งนี้นี่แหละครับ
พร้อมทั้งได้พาสื่อมวลชนขึ้นไปตรวจสอบสถานที่เลือกตั้งที่จะจัดขึ้นที่ชั้น ยี่สิบ
อาคารเฉลิมพระเกียรติการกีฬาแห่งประเทศไทยอีกด้วย
เพื่อขอให้ศาลนั้นไต่สวนฉุกเฉินคุ้มครองชั่วคราวไม่ให้มีการเลือกตั้ง สามสิบ เสียงในวันพรุ่งนี้
ซึ่งถึงเวลานี้ศาลนั้นยังคงไต่สวนผู้คัดค้านอยู่ครับ
ทั้งนี้นะครับสืบเนื่องจากมีการฟ้องร้องกันในเรื่องของสิทธิ์การทำทีม
ประเด็นหลักก็คือเรื่องของสุราธานีที่มีคู่กรณีอย่างชัดเจน
แต่หากว่าในกรณีของสุรธานีเกิดการถอนฟ้องขึ้น
ก็ต้องดูอีกสามสโมสรว่าจะถอนด้วยหรือไม่
ทางนี้ทางเสโตนั้นเผยต่อว่าหากว่าไม่มีการถอนฟ้อง
และหากมีหมายสารคุ้มครองและไม่มีการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้
แบนประเทศไทยเข้าร่วมเป็นสมาชิกก็มีโอกาสสูงเช่นกันนะครับ